คนที่ชื่นชอบในการทานบุฟเฟ่โดยเฉพาะคุณชนะนี่ห้ามพลาดเลยนะ
จะพาไปร้านก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เขาบอกร้านนี้อร่อยขายดี
จนต้องเพิ่มยอดขายติดตามกันเลยกับช่วง ตลอดกิน
มาเลยจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นบุฟเฟ่สี่สิบเก้าบาทอร่อยอร่อยจ้า
บุฟเฟ่เท่าไหร่นะ ถูก มาก สี่สิบเก้าบาทเท่านั้น โอ้ ถูก
ใช่ค่ะขายถูกมากนะอยู่ที่ตะบนควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูนนะคะ
อยู่บริเวณตลาดนัดเปิดท้ายดูสนนะคะ
ร้านเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ที่ให้ลูกค้าเนี่ยตักลูกชิ้น
ปีกข้อตีนไก่ตักเองได้แบบไม่อั้นแต่ให้คุณตักหนึ่งรอบเท่านั้นนะ
แต่ว่าไม่ใช่หนึ่งรอบกลัวแบบไม่คุ้มตักไปเยอะทานไม่หมดไม่ได้นะ
เอาแค่พอเราอิ่มนะคะทางเจ้าของร้านนะคะคุณนัทยาปาดุลังเนี่ย

นอกจากนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เป็นบุฟเฟ่ด้วย

สำหรับคนที่ทานน้อยแบบดิฉันก็เอาเลยสี่สิบบาทพออิ่มแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่เพิ่มอีกเก้าบาท
ก็ได้บุฟเฟ่แล้ว ก็เพิ่มเหอะ
ก็ตักปีกข้อตีนไก่อะไรก็ว่ากันไปได้เลยนะคะ
ราคาบวกอีกเก้าบาทเป็นสี่สิบเก้าบาท
อิ่มท้องแบบจุกคุ้ม
และบอกเลยว่าได้รับผลตอบรับดีมากเกินคาดนะ
เพราะเขาเปิดเป็นบุฟเฟ่คุณนัทยาเธอบอกว่าดีใจนะที่ลูกค้ากินอิ่ม
แล้วก็จะตักมากตักน้อยอะไรแม่ค้าก็ไม่ได้ดราม่าอะไร
แต่ส่วนใหญ่คนที่ตักเนี่ยเกลี้ยง

ซึ่งขาไก่หรือว่าตีนไก่เนี่ยนะคุณผู้ชม
ที่นี่เนี่ยนะคนจะเลือกตักเยอะมากค่ะ
คือแบบที่ฮอตฮิตแล้วขายดีก็คือตัวที่เป็นขาไก่ตีนไก่
วันปกติจะมีขาไก่เอาไว้ให้ลูกค้าสิบห้ากิโลกรัม

เสาร์อาทิตย์นะเพิ่มปริมาณไปอีกเพราะว่าคนมาตลาดกันเยอะ

ปกติที่ร้านจะเปิดเสาร์อาทิตย์แต่กระแสตอบรับดี

เป็นวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส
หยุดวันอะไรคุณชนะ อ่าหยุดวันศุกร์
ถูกต้องเก่งมากจันทร์ถึงพฤหัส

ส่วนเสาร์อาทิตย์สิบโมงถึงสามทุ่ม ยาวไป ยาวไป
ยาวไปโทรสอบถามเพิ่มเติมได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะจ๊ะ
ทางร้านเขารับทำข้าวกล่องนอกสถานที่ด้วย
เห็นแล้วอยากกินตีนไก่

เอาเส้นหมี่ไม่เอาตีน

จะหลายเลยนะ
ตามมุกตลกเขาเล่นอย่างนี้
มันจะดูดข้อดูดอะไรไม่ได้อีกเลยนะ